รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นเตรียมที่จะขออนุมัติหมายจับ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุวางระเบิดในพื้นที่ภาคใต้เพิ่มเติม
นอกจากนี้ครับ ศาลมณฑลทหารบกที่ สิบห้า จังหวัดเพชรบุรีนั้นได้อนุมัติหมายจับ
ผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่ก่อเหตุวางระเบิด พื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ศาลมณฑลทหารบกที่ สิบห้า เพชรบุรีอนุมัติหมายจับ
นายเสรีแวร์มามุอายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดสงขลา
ผู้ต้องสงสัยรายที่สามที่ก่อเหตุวางระเบิดในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะ
เดินทางไปยื่นเอกสารขออำนาจศาลออกหมายจับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้ศาลมณฑลทหารบกที่ สิบห้า อนุมัติหมายจับ
นายรุสรัน ใบมะ และนายอัสมีน กาเต็มดีไปแล้ว
พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าขณะนี้ศาลอนุมัติออกหมายจับคนร้าย
ก่อเหตุระเบิดในพื้นที่อำเภอหัวหินครบทั้งสามคนแล้ว
และอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
นอกจากนี้พนักงานสอบสวนยังขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ผู้ต้องหาก่อเหตุระเบิดในช่วงระยะเวลาดังกล่าว

คือนายอาหามะเล็งหะ ซึ่งก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
นายฮากีมดอเลาะก่อเหตุในจังหวัดนครศรีธรรมราช
นายอับดุลกอเดสาและก่อเหตุในจังหวัดตรัง
และกำลังดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานผู้ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดพังงาและกระบี่ครับ